มาดูเรื่องของการส่งอาหารพนักงานส่งอาหารให้กับลูกค้าเหมือนกัน
แต่ว่าสร้างรอยยิ้มให้กับชาวจังหวัดสุราธานีอย่างมากเลยนะคะ
เมื่อพนักงานส่งอาหารคนนี้เขาสวมหมวกกันน็อก
ตระเวนส่งไปทั่วเมือง แบบนี้ค่ะ
ทำเองประดิษฐ์เอง ใช่ ในหนังอะนะ
น่ากลัวป่ะเนี่ย เขาส่งอะไรคะแน่เอาดีๆเขาส่งอะไรคะ
ก็เป็นส่งอาหารนะคะ ส่งอาหารปกติ ทั่วไป เออ เออ ลูกลูกค้าจะกลัวไหมเนี่ยฮะ เออ
สร้างสีสันรอยยิ้มให้กับผู้คนที่พบเห็น
ลูกค้าก็เรียกใช้บริการด้วย มารู้จักเขาหน่อยไหมคะ
นายคนนี้ชื่อว่านายสุเมฆเลี้ยนทองค่ะอายุสามสิบสองปี
เขาบอกนะว่าตัวเขาเนี่ยเขาประกอบอาชีพ

อันนี้คือหน้าจริงเขา ใช่นะคะพ่อหนุ่มหน้ามนต์คนนี้แหละค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนหน้าที่จะมาเป็นพนักงานส่งอาหารเนี่ยเขาทำมา
ส่งอาหารเนี่ยมาได้สามเดือนแล้ว แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะเขาก็ ครับ
แล้วก็เวลามาส่งอาหารเนี่ยนะคะหลังจากที่
ขายหมวกกันน็อกก็ขายล่ะมีออเดอร์มาก็สั่งทำ
ก็ทำส่งให้ลูกค้าระหว่างนั้นก็มาขี่รถส่งอาหาร
ให้กับลูกค้าไปด้วยระหว่างขี่รถส่งอาหาร
ที่เขาประดิษฐ์เองเนี่ยสวมไปด้วย
ลูกค้าเห็นก็แปลกตาชื่นชอบ มา
กลัวนะคะฟังเสียงเขาหน่อย ครับ
เอาเอาง่ายว่าปีนี้เป็นปีที่ผมทำขายเลย
ก็ราวสามสิบใบแล้ว
ส่งลูกค้าส่วนมากก็จะลูกค้าจะชอบครับ
แต่ถ้าเป็นลูกค้าที่กลุ่มไม่ชอบเขาก็วิ่งเข้าบ้านเลยพี่

แต่ถ้าเป็นที่มีลูกมีเด็กก็เรียบร้อยหมด

แต่จะถามอยากรู้ว่าคนที่เขาซื้อไปเขาใส่จริงเหรอ?

แต่คุณรายได้เนี่ยเขาทำส่งลูกค้าอยู่บ่อยเลยนะคะ

ใช่ค่ะเขาบอกว่าสองประกอบสองอาชีพพร้อมกัน
ก็คือนี่แหละผลิตหมวกกันน็อกด้วย
แล้วก็มาส่งอาหารด้วย
ทีนี้ถ้าถ้าใครสนใจเนี่ย
ติดต่อได้นะคะมีเบอร์ขึ้นเดี๋ยวมีเบอร์ให้ด้วยอ่าศูนย์
ส่งเสริมนะคะ คนขยันทำมาหากินแบบนี้ นะคะ จริงค่ะ แล้วมี ทำอะไรได้ก็ทำไปเนาะ

กลางคืนอย่าใส่ไปนะเขากลัวกัน ถอด
ถอดก่อนเข้าบ้านเช็คก่อนว่าบ้านหลังนั้นมีเด็กไหม